เรื่องนี้เป็นเรื่องที่ฮือหากันมากค่ะคุณผู้ชมจะบอกว่าทุ่มทุนสร้างไม่ผิดนะคะ
บริษัทดังทุ่มสร้างหนังไอ้ไข่เด็กวัดเจดีค่ะ
เป็นตำนานความเชื่อความศรัทธาสุดยอดกุมารเทพแห่งศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด เลยนะคะ
แล้วเขาจะมีพิธีบวงสวงคือ ยี่สิบห้า ตุลาคมนี้แล้วนะคะ
แล้วก็ผู้กำกับภาพยนตร์ชื่อดังค่ะ
มีการบอกว่า ยี่สิบห้า ตุลาคมเนี่ย เวลา เจ็ดโมงครึ่งถึงเก้าโมง
จะจัดงานพิธีบวงสวงการจัดสร้างภาพยนตร์ไอ้ไข่เด็กวัดเจดี
ณบริเวณหน้าประรำพิธีลานหน้าโบสถ์วัดเจดีที่สิชนนครศรีธรรมราชค่ะ
ขณะที่ทีมนักแสดงภาพยนตร์ไอ้ไข่เด็กวัดเจดีนะคะ
เช่นน้องพลอยพลอยวรินแสนชัยต้นศักราชนะคะ
แล้วก็น้องโกฮังนัทวัฒน์สุ่มพลอยที่จะรับบทเป็นไอ้ไข่เด็กวัดเจดี
รวมถึงนักแสดงสมทบอีกมากมายค่ะคุณผู้ชมดูนะคะ
กำกับโดยเอกธีรทรชาวนโยธินค่ะ
เรื่องราวของภาพยนตร์เรื่องนี้ก็จะมีการกล่าวถึงประวัติศาสตร์
ตำนานความเชื่อความศรัทธามิตรภาพของไอ้ไข่เด็กวัดเจดี
กับเก่งแล้วก็เปี๊ยกสองพี่น้องจากพระนคร
ที่ทั้งหมดต้องฝ่าฟันปัญหาต่างนานา
จนเกิดมิตรภาพที่แน่นแฟน
แต่เกิดเหตุที่ต้องทำให้ทั้งสามเนี่ยผิดใจกันครั้งใหญ่นะคะ
ทั้งหมดจะสามารถผ่านพ้นวิกฤตปัญหาไปได้อย่างไร
ต้องติดตามชมในภาพยนตร์สุดยอดตำนานกุมารเทพแห่งยุค
ศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด ไอ้ไข่เด็กวัดเจดีย์
โอ้น่าชมมาก ก็ดังจริงกันเนอะ